เคยสงสัยไหมครับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
โอ้โหเป็นประมุขของฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับ

คือเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีนะครับ

อยู่ที่สักประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าบาท นะครับ ค่ะ
แสนหนึ่งรัฐมนตรีก็ประมาณแสนหนึ่ง

แต่ว่าที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ครับ

รวมทั้งเบี้ยประชุมทุกบาททุกสตางค์
ให้กับมูลนิธิต่างๆเพื่อเป็นการต่อยอดโอกาส
เพื่อกลุ่มเปราะบางในประเทศก็มีการประเดิมครับ
มูลนิธิเด็กเป็นที่แรก นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังเศรษฐาทวีสินนะครับ
พร้อมคณะเดินทางมาที่อันนี้ที่บนหกดอนเมืองนะครับ
เพราะว่าจะบินไปที่กัมพูชาไปเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการครับ
กระชับความสัมพันธ์ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
โดยจะบริจาคให้กับมูลนิธิต่าง
โดยบอกว่าเงินเดือนที่รับมาหลังจากหักภาษีเนี่ย
ก็จะมอบให้กับมูลนิธิเป็นความประสงค์ที่ตนเองนั้นได้ทำมา

ส่วนจะเป็นตัวอย่างให้กับรัฐมนตรีไหม
อันนี้คงไม่ใช่เพราะว่าเป็นความประสงค์ส่วนตัว

เพราะว่าบางคนก็มีความจำเป็นส่วนตัวนะครับ

ลนิธิต่างๆช่วยเหลือผู้เปราะบางนายกนั้นตั้งใจว่าจะเริ่มครั้งแรกจะบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กนะครับ
คุณผู้ชมครับเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังทั้งหมดเนี่ย
หลังจากได้รับมาแล้วเนี่ยนะฮะรวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ก็คือมีเงินเดือนตำแหน่งนายก เจ็ดหมื่นห้าพัน ห้าร้อยเก้าสิบ มีเงินประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น บาทนะครับ
ถามว่าเงินก้อนนี้เยอะไหมเนี่ยนะครับก็ต้องพูดตามตรงว่าก็อาจจะดูไม่เยอะนะฮะ
สำหรับโดยเฉพาะเทียบกับบางประเทศนะครับผู้นำประเทศในประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยอดเงินในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็มีความประสงค์ว่าในส่วนนี้ก็บริจาคไป อืม